สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะสุดสัปดาห์นี้ค่ะสภาพอากาศภาคใต้ค่อนข้างเป็นห่วง
มากกว่าสภาพอากาศภาคอื่นนะคะเพราะว่าภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไปค่ะ
มีโอกาสที่จะเกิดฝนตกหนักน้ำท่วมไหลหลากด้วยนะคะ
เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยฟ้าฟ้าที่ปกคลุมแบบนี้นะคะ

ในขณะที่ภาคเหนือและภาคอีสานนะคะอุณหภูมิก็ลดต่ำลงเรื่อยค่ะคุณผู้ชม
เราไปตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยค่ะ
ภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ อากาศเย็นถึงหนาวค่ะ ยอดดอยหนาวจัดเลยทีเดียวค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางนะคะแล้วก็ภาคตะวันออกในระยะนี้อุณหภูมิลดต่ำลงเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ำถึงเช้าอากาศเย็นกลางวันร้อนกับมีลมแรงค่ะ
อุณหภูมิอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสาม องศา
ภาคใต้ทั้งสองฝั่งมีฝนฟ้าขนองร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบ ของพื้นที่ค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิ สองถึงสามสิบสี่ องศาค่ะ
กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นในช่วงค่ำถึงเช้า
กลางวันค่อนข้างร้อนค่ะกับมีลมแรงอุณหภูมิอยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบสาม องศาค่ะ
คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่สหรัฐอเมริกานะคะ
คุณผู้ชมเพราะว่ามีหิมะตกหนักเหลือเกินค่ะทางตอนเหนือของประเทศค่ะ
หนึ่งในนั้นคือนครนิวยอร์กค่ะอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเป็นสีขาวโพลนไปแบบนี้นะคะ
ประชาชนบางคนก็บอกว่าโอ้โหใส่รองเท้าอาจจะเดินไม่สะดวกค่ะ
เลยใส่ชุดเล่นสกีมาเดินกลางเมืองแบบนี้เลย
ซึ่งหลังจากนี้ค่ะนครนิวยอร์กอุณหภูมิจะลดต่ำลงเรื่อยๆหลังจากนี้ค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ